มีผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบแปดปีนะครับเขาก็เข้าไปในพื้นที่กลางป่าท้ายบ้านทุ่งขาม
ที่ตำบลใหม่พัฒนาอำเภอกเกาะคาจังหวัดลำปางนะครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยไปเสียชีวิตคาอยู่บนต้นไม้นะ
คือศพเนี่ยคาอยู่บนต้นไม้ที่ชาวบ้านไปเจอเนี่ยแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
สันนิษฐานว่าอาจจะมาหาสัตว์ป่าในป่าพื้นที่ป่าแถวนี้
แล้วจะไปเห็นตัวอะไรสักอย่างบนต้นไม้หรือเปล่าแถวนั้นตัวแลนเนี่ยเยอะอืมอ่า
แลนด์เนี่ยถ้าภาษาถิ่นทางอีสานแต่อันนี้ทางเหนือนะที่ลำปางเนี่ย
ตัวแลนด์ก็คือตะกรวด ไม่รู้ว่าจะปีนขึ้นไปหาแล้วเกิดอะไรขึ้น
ก็ไปเสียชีวิตคาอยู่บนต้นไม้พอดีเลยเนี่ยฮะสภาพศพอยู่อย่างเงี้ย
เนี่ยคาอยู่บนต้นไม้อย่างนี้เลยนะครับสพเกาะคาไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
เป็นพื้นที่กลางป่าเลยนะครับทุกผู้ชมครับที่ท้ายบ้านทุ่งขามหมู่เก้า
ตำบลใหม่พัฒนาอำเภอกเกาะคานะครับจุดเกิดเหตุต้องเดินเท้าเข้าไปในป่า
ห่างจากหมู่บ้านลึกเข้าไปห้ากิโลเมตรนะครับเมื่อคืนนี้ได้รับแจ้งเหตุช่วงค่ำนะ
ประมาณสองทุ่ม ก็ต้องเข้าไปกันท่ามกลางความมืด
ไปถึงบนต้นไม้ต้นนี้สูงเกือบสิบเมตร มีศพของนายนเริงมาลีอายุห้าสิบเจ็ดนะ
ห้าสิบแปดปีนะครับเป็นชาวบ้านตะบนใหม่พัฒนา
เสียชีวิตอยู่บนต้นไม้แบบนี้ครับสภาพคือหงายหลังพิงกิ่งไม้
คล่อมกับกิ่งไม้ใต้ต้นไม้มีรองเท้าบูธกับถุงย่ามของผู้ตายวางอยู่
กู้ภัยต้องปีนขึ้นไปบนต้นไม้นะครับเอาเชือกผูกศพแล้วก็ค่อยหย่อนลงมา ที่ข้างล่าง
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ทำการชนะสูตรศพนะฮะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายนะครับ
และคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมงก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงแล้วก็นำศพลงมาได้
จากการสอบสวนเนี่ย ทราบว่าผู้ตายนะครับ ก็คือนายนเริง ได้ออกจากบ้านมาตั้งแต่เช้าเมื่อวานนี้บอกที่บ้านว่าจะมาหาสัตว์ป่า
แล้วที่บ้านก็ติดต่อไม่ได้เลยนะจนถึงเย็นนะครับหายเงียบไปเลย
เพราะว่าเรียกอะไรก็ไม่ขานไม่รับเลยนะครับแล้วก็นิ่งเลยนะครับ
ส่วนบนต้นไม้เนี่ยเห็นตัวตะกรวดหรือว่าทางเหนือทางอีสานจะเรียกว่าตัวแลน
มันยังอยู่บนต้นไม้เลยนะฮะ อยู่ใกล้ใกล้ร่างของ นายนเริงเลยนะครับ
ญาติคาดว่านายนเริงเนี่ยคงจะปีนขึ้นไปบนต้นไม้
เพื่อจะขึ้นไปจับตัวแลนด์เพราะบอกว่าจะออกมาหาสัตว์ป่านะฮะ
แล้วทีนี้พอขึ้นไปอาจจะเป็นจังหวะที่แบบเหนื่อยหรือว่าโรคประจำตัวกำเริบอะไรขึ้นมาเนี่ย
ก็อาจจะหัวใจวายแล้วก็เสียชีวิตจังหวะนั้นก็ค้างอยู่บนกิ่งไม้แบบนี้เลยฮะ
ง่ามพอดีตรงนี้เลยนะครับ วันนี้เราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
เป็นป่าละเมาะท้ายหมู่บ้านทุ่งขาม ต้องขับรถเข้าไปสักสามสี่กิโลเมตรนะฮะ
แต่ก็ไม่ถึงจุดนะครับต้องเดินต่อนะเดินเท้าต่ออีกสักสองร้อยเมตร
ไปเจอต้นกุกนะต้นไม้ที่ผู้ตายเขาไปค้างอยู่เนี่ยเป็นต้นกุกความสูงประมาณสิบเมตร
ต้นนี้ครับท่านผู้ชมครับ ต้นไม้ที่นายนเริงปีนขึ้นไปแล้วก็เสียชีวิตอยู่บนนั้น
ตรงจุดนี้เลยฮะเนี่ยครับ
นายถวินปารมีชาวบ้านที่ไปเจอศพเป็นคนแรกที่ออกหาเมื่อคืนนี้
บอกว่าเขากับชาวบ้านเดินออกตามหานายนเริงในพื้นที่ป่าละเมาะท้ายหมู่บ้านตั้งแต่ค่ำ
หลังจากภรรยานายนเริงมาแจ้งกำนันว่านายนเริงออกไปหาของป่าแล้วยังไม่กลับบ้าน
ทุกคนก็ช่วยกันค้นหาแต่ว่ายังไงก็หาไม่เจอนะฮะ
จนกระทั่งตอนที่เดินอยู่เขาได้ยินเสียงกระดิ่งนะ
คิดว่าต้องเป็นกระดิ่งคล้องคอสุนัขของนายนเริงแน่เพราะปกติเขาจะพามันไปด้วยนะ
ก็เลยส่องไฟหาแต่ก็ไม่เจอนะครับ จนเดินไปเดินมาไปเจอของบางอย่างอยู่ที่กอไผ่
คิดว่าต้องเป็นของนายนเริงก็ส่องไฟดูพบว่าเป็นเป้กับนาฬิกาของนายนเริงที่แขวนทิ้งเอาไว้
หลังจากนั้นพอมองไปก็ไปเจอรองเท้าบูธอยู่ใต้ต้นกุก ก็เลยส่องไฟขึ้นไปดู
ก็เห็นนายนเริงอยู่บนกิ่งไม้นะ ตอนนั้นน่ะคิดว่ายังไม่เสียชีวิตเขาเลยปีนขึ้นไปฮะปีนขึ้นไปดู
กะว่าเออสงสัยจะเหนื่อยจะสลบเป็นลมหรือว่าจะนอนหลับอะไรอยู่หรือเปล่า
พอขึ้นไปถึงตัวเขาก็เขย่าตัวเรียก แต่นายนเริงไม่ตอบกลับและไม่ตอบสนองอะไรเลย
ก็เลยคิดว่าเนี่ยคงเสียชีวิตแล้วล่ะ แล้วเขาก็เหลือไปเห็นตัวแลน
อยู่บนกิ่งไม้ข้างบนเหนือนายนเริงนะอยู่ข้างเหนือขึ้นไปอีกนะครับ
ก็เลยตะโกนบอกชาวบ้านให้มาช่วยกัน แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่มาถึงก็ต้องเอาเชือกผูกแล้วก็หย่อนศพลงมา
นายทวินเชื่อว่าการที่ไปพบศพนายนเริงนายนเริงน่าจะมาสื่อสารให้รู้ด้วยครับ
เพราะว่าอยู่ดีเนี่ยเขาจะได้ยินเสียงกระดิ่งของสุนัข
ที่นายนเริงมักจะพามันไปด้วยทำไม อยู่ดีได้ยินเสียงกระดิ่ง
ทั้งทั้งที่สุนัขที่นายนเริงพาไปด้วยมันไม่ได้มีกระดิ่งคล้องคอ
แล้วตรงแถวบริเวณแถวนั้นชาวบ้านที่มาช่วยกันค้นหาเนี่ย
มาแล้วครั้งนึงนะเดินผ่านรอบนึงแล้วแต่ไม่เห็นไม่เจออะไรเลย
บังเอิญผมได้ยินเสียงกระดิ่งดังกิ้งกิ้ง เอะใจ เอ๊ะนั้นบอกว่า
แกเอาหมามาด้วยก็นึกว่าแกแขวนกระดิ่งหมานั่นแหละ
ผมก็เลยย้อนกลับมาจากจุดนู้น มาเลยแล้วส่องดูหาหมา ก็ไม่เจอครับ
ไม่เจอหมาผมก็เดินตามด้วยว่าเสียงกระดิ่งมันอยู่จุดไหนก็มา
พอจะมาถึงจุดที่ว่าเจอศพจริงจริงครับ ที่แรกผมมาเจอรองเท้าก่อน
ครับรองเท้าอยู่ช่วงนี้รองเท้าบูธแก
แล้วพอไฟส่องไปทางซ้ายเห็นอะไรดำพอไปเป็นกระเป๋าครับ
กระเป๋าสะพายที่แกสะพายมามีน้ำมีอะไรแหละ แล้วก็มีนาฬิกาแขวนอยู่
มองหาคนไม่เจอ ย้อนกลับมาอีกทีตรงที่ว่าเจอรองเท้าบูทเห็นต้นไม้
ไม้คนตัดนี่หว่าก็นึกในใจโอ้เลยหันไปมองข้างบนไฟส่องไปดู
แล้วก็โอ้เจอศพแกอยู่ข้างบนจุดที่แรกไม่ได้ว่าเจอศพครับ
นึกว่าแกยังมีชีวิตอยู่แลนจะ ขึ้นไปข้างบนแล้วหางลงมาแล้วก็
หันหัวลงมามอง มองมองหมายถึงว่ามองคนที่ว่าขึ้นจะไปคล้องแหละคือคนที่ตายน่ะ
หมาแกที่เอาแกมาด้วยน่ะไม่รู้ว่ากลับช่วงไหนแล้วก็ไม่ได้แขวนกระดิ่ง

มาเป็นห่วงก็เลยไปแจ้งกำนัน
ตัวนี้ฮะนางมุ้ยตัวนี้ฮะ
ปกติเวลาเข้าป่าไปหาของป่าหาสัตว์ป่าอะไรพวกนี้
นายนเริงเขาจะพาไปด้วยตลอดนะครับ
เมื่อวานไปแล้วก็ไม่กลับบ้านเลย
ตั้งแต่ไปช่วงสายเนี่ยนะฮะจนค่ำเนี่ยก็เลยไปแจ้งกำนัน
แล้วกำนันกับชาวบ้านก็ช่วยกันออกตามหา

คือตอนนั้นเธอบอกว่าเธอก็รู้สึกอยู่ว่าสามีจะเสียชีวิตแล้วหรือยัง
แต่ก็ให้หมอดูในหมู่บ้านเนี่ยช่วยดูให้
หมอดูบอกว่าสามียังมีชีวิตอยู่

ชาวบ้านก็ไปหาตามที่หมอดูบอก
ที่จอมปลวกในป่าท้ายหมู่บ้านก็ไม่เจอ
สุดท้ายไปเจอสามีอยู่บนต้นไม้แล้วก็เสียชีวิตแล้ว
คิดว่าตอนนั้นสามีตอนที่ปีนขึ้นไปบนต้นไม้เนี่ยคงเกิดอาการวูบ
เพราะสามีเคยวูบหมดสติมาแล้วสองครั้ง
แต่ว่าตอนนั้นมีคนอยู่ใกล้แล้วก็ช่วยกันได้ทัน

ภรรยาบอกว่ามีโรคประจำตัวทั้งความดันไขมันอุดตันด้วย
หลังจากที่มีคนโทรมาบอกว่าเจอศพแล้ว
หมาชื่อนางมุ้ยเนี่ยอยู่ดีก็วิ่งกลับมาเข้ามาที่บ้าน
แล้วพอนางมุ้ยวิ่งกลับเข้ามาถึงในบ้าน
ไฟในบ้านดับฮะภรรยาบอกดับแบบโดยไม่มีสาเหตุ
ซึ่งเธอคิดว่าสามีคงจะมาบอกแน่
ครอบครัวตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับ